พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ
ลูกจ้างคนนี้นะคะคือเขารับจ้างขนขี้เลื่อย
แล้วไอ้รถบรรทุกขนขี้เลื่อยเนี่ยก็มาจอดหน้าร้านชำร้านหนึ่ง
ปรากฏว่าคือจริงมากับนายจ้างนะแต่นายจ้างลงไปซื้อของ
ลูกจ้างไปซื้อขนมปังมากินสองชิ้นคุณ
เป็นขนมปังชิ้นละห้าบาทกลมๆอะเออแล้วก็ขึ้นมานั่งรอ
นายจ้างอยู่บนรถ ปรากฏว่ามีคนเห็นว่าเขาฟุบหน้าลงไปในรถ ครับ
ชาวบ้านรีบมาช่วยเอาตัวเขาลงจากรถแล้วพยายามปั๊มหัวใจ
คุณผู้ชมเขาเสียชีวิตนะคะทั้งที่จริงเพิ่งจะไปซื้อขนมปัง
แบบมันเป็นเหมือนพวกไส้สังขยาไส้อะไรอย่างนี้คุณ
มาสองชิ้นชิ้นละห้าบาทแล้วจะเอามานั่งกินบนรถ
แต่กลายเป็นมาเสียชีวิตแบบนี้
ซึ่งผู้เสียชีวิตนะคะทราบชื่อคือนายฉลองใจกล้าอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
คือนายฉลองเนี่ยเขามาอาศัยอยู่กับญาติที่นี่
รับค่าค่าจ้างแบบเป็นเป็นคนงานขนขี้เลื่อยอย่างเงี้ยแหละค่ะ

เห็นคนแถวนั้นบอกทำงานขยันขันแข็งนะทุกวันก็จะกลับบ้าน
แต่กลายเป็นมาเกิดเหตุอยู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปดูในปากเขามันมีไอ้ขนมปังเนี่ยที่เขาเพิ่งซื้อนี่แหละ
คือติดอยู่ในปากอยู่อยู่เล็กน้อยแหละ

ยังวางอยู่ยังไม่ได้กินอยู่บนรถ
ก็เลยคาดแบบนี้ว่าระหว่างที่เขากินขนมปังไป
คุณอาจจะติดคอแล้วเป็นเหตุให้เขาเสียชีวิต
ญาติเนี่ยจริงๆไม่ติดใจหาสาเหตุการตายนะคะ
แต่เนื่องจากว่านี่เป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
ตำรวจเลยต้องต้องมีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
และเดี๋ยวจะติดต่อให้ญาติรับศพไปดำเนินการตามประเพณีต่อไปค่ะ
ช่วงนี้ข่าวคนที่สำลักอาหารอาหารติดคอนี่ก็เยอะเหมือนกัน